คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์คนจมน้ำเสียชีวิตอยู่สองเหตุการณ์นะครับ

เหตุแรกเนี่ยอยู่ที่บุรีลำนะครับ
หนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีชื่อนายบุญเรือนสาจันทร์
คือตอนนี้ทางญาติญาติตามหาคุณแม่อยู่นะฮะ
บอกว่าคุณแม่เนี่ยชื่อนางสาวเดือนสาจันทร์อายุ
ก็หายไปสักสี่ปีแล้วไม่ได้กลับมาที่บ้าน
อยากแจ้งข่าวฝากบอกหน่อยนะ
ว่าตอนนี้ลูกชายจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่านายบุญเรือนไปเล่นน้ำกับเพื่อนสี่คน

พัดไหลไปในแม่น้ำมูลที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
แล้ววันนี้ครับไปเจอศพแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ห่างจากจุดที่หายไปเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร

เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมาแล้วนะครับ
ลุงบอกว่าหลานชายคนนี้ลุงเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เนื่องจากพ่อกับแม่เขาแยกทางกัน
แต่ทีนี้เมื่อสี่ปีก่อนแม่ก็หายไปนะ
คงจะไปทำงานที่อื่นแล้วไม่ได้ติดต่อมาเลยสี่ปี
ตอนนี้อยากฝากบอกไปถึงน้องสาวหน่อยนะครับ
นางสาวเดือนสาจันทร์อายุสามสิบหกปี

ขอให้กลับมาที่บ้านหน่อยมาที่บุรีรำหน่อยนะครับ
เพราะตอนนี้ลูกชายจมน้ำเสียชีวิตแล้ว
อ้าวนี่นะฮะที่บุรีรำนะครับ

โอ้โหกำแพงเพชรนี่ยิ่งน่าเศร้านะครับ

คนไปเล่นแม่น้ำปิงกันฮะ
ที่วัดจันทารามในพื้นที่
ตำบลวังแขมอำเภอคลองขุง
แล้วจมน้ำเสียชีวิตไปสองฮะ ค่ะ
คืออีกสามคนนี้ก็รอดมาได้แบบบุดหวิดนะครับท่านผู้ชมครับ

ชาวบ้านกับกู้ภัยมาช่วยกันงมร่างนะครับ
แล้วก็นำขึ้นมาไว้ที่ด้านบนนี่แหละครับ
แต่ว่าแม่น้ำปิงตรงหน้าวัดจันทารามเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่ามันเป็นเนินทรายด้วยนะ
คือเด็กที่รอดชีวิตมาได้สามคนเนี่ย
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าแม่น้ำปิงตรงนี้
มันเป็นลักษณะเป็นหาดทรายเนินทราย
มันมีการขุดร่องทรายให้เป็นทางน้ำไหล

ก็เลยจมน้ำเสียชีวิตไปสองคนนะครับ

ร่องน้ำทางน้ำไหลเป็นขุดร่องซ้ายลักษณะแบบนี้ทำไว้เพื่ออะไร
คือชาวบ้านบอกว่ามันเป็นความจำเป็นต้องทำเพื่อ
จะให้น้ำเนี่ยมันไหลเข้าคลองส่งน้ำทำการเกษตร
ก็เชื่อว่าเด็กอาจจะไม่ทราบว่า
พอลงไปเดินไปเดินไปเนี่ยมันฟุบลงไปเลย มันลึกเลยแล้วเป็นแอ่งทรายก็ถูกน้ำวนอีกนี่นะครับ

น้ำในลักษณะแบบนี้เรามองตาเปล่าเราไม่รู้นะ

ตื้นลึกขนาดไหนอะดูเหมือนจะตื้นโอ้โหเดินไปสักพักตกลงไป ครับ